ดถึงงานประกาศแถลงลอตเตอรี่เมื่อวานเนาะ เออเป็น
คุณผู้ชมมันเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าโซเชียลแบบแชร์สนั่นเลยค่ะ
ฟังไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงนะคะสำหรับมีสแกรน
เพราะว่าทั้งห้าสาวรวมไปถึงบอสนวัฒน์ค่ะ

แล้วมันแบบเป็นกระแสมากเลยนะการหมุนวงล้อของ
บอกแบบนี้นะคะว่าตามภาษาสาวสวยคนมีมงอะนะคะ
ไปหมุนวงล้อทั้งทีคุณผู้ชมตามภาพเลยนะคะ

ทั้งห้าสาวขอโชว์จริตมิสแกนโชว์ลีลาจังหวะหมุนที่ไม่ธรรมดาค่ะ

หมุนติ้วติ้วอะดิฉันมีสเต็ปอะหมุน
คุณผู้ชมกลายเป็นไวรัลฮิตนะคะ

วอสไม่หมุนนะสูตรดำมันไม่หมุนนะนะ

เมื่อปรากฏว่าน้องอิงฟ้าคนที่ได้มงค่ะคุณผู้ชม

คืนก่อนที่จะแบบแถลงผลนะคะ

เลขที่ได้ที่นางให้หนึ่งสี่สอง

แฟนคลับก็แบบว่าใช้พลังเวทมนต์นะคะ
สลับไปสลับมาดรสเต็นต์คุณผู้ชมปรากฏว่า

เพราะว่าก่อนหน้านี้เรานำเสนอข่าวไปแล้วเนาะ

อันนี้คือดังทั่วโลกทั่วติ๊กต๊อกเลย
คือล่าสุดประเทศจีนเอาไปทำคนดูเป็นสิบล้านอะ

เพราะว่าตอนนี้แค่เดินลงจากเวทีปุ๊บนะคะ
งานพรีเซนเตอร์จองสามตัวแล้ว

คือไลฟ์สดเมื่อคืนแต่มันเลขตรง

เพราะว่า มันเป็นเลขที่หนูชอบเฉย

ค่ะ มันดังมากหนูรู้สึกไงบ้าง
หนูเพิ่งเห็นว่ามีแบบคนจีนเอาไปเต้นเอาไป
เป็นแมสมากก็ดีใจค่ะ

ผลออกปุ๊บโดนลงมาอ้าวถูก

นางมีคลิปด้วยแล้วคือปรากฏว่าเขาโอนเงินให้เลย
สี่หมื่นแปดคุณผู้ชม

กรี๊ดสนั่นเลยอะที่กองสลากเลยอะ
มากก็เลยซื้อศูนย์สี่หนึ่งและถูกสองใบ
ใบ สี่หมื่นแปดพัน รวมทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ล่าสุดโอนเงินเข้าบัญชีแล้วค่ะ
คือเป็นครั้งแรกมากรู้สึกว่าเป็นความฝันวัยเด็ก
ที่เราเห็นแบบตามทีวีว่าเขาได้แบบไปหมุนรางวัล
เราก็อยากจะไปสักครั้งหนึ่งแล้วมันหนักมาก
นางงามจะต้องแบบ ก็คือใช้แรงแบบมหาศาลเพราะมันหนักจริงค่ะ
ยอมพี่เขาที่หมุนกันแรงแรงลองไปหมุนดูแล้วโอ้โหมันหนักก็
กองสลากคะไหนก็เชิญพวกเราก็ได้นะคะ

แล้วต้องก็ต้องยืนหมุนตัวแบบน้องด้วยนะ

แล้วนางก็บอกว่านางถามกองสลากแล้วนะคะว่า
อย่าหลุดเฟรมนะคะเห็นไหมคะเนี่ยสักพักหมุน
แล้วก็นางก็แบบเอาเท้าออกมานิดนึง

เป็นอย่างดีอะเนาะคุณผู้ชมเนาะ
น่ารักดีก็ถือว่าเป็นกระแสไวรัลในโลกโซเชียลเลยนะคะ